ถึงสาเหตุที่ต้องลาออกจากตำแหน่ง

ดำเนินการของสมาคมกีฬาฟุตบอลครับ

พลตำรวจโทพิสันเนี่ยเตรียมที่จะแถลงในเรื่องนี้นะครับ

เปิดเผยถึงกรณีที่ต้องพ้นจากตำแหน่งเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยว่า ขณะนี้นะครับได้ยื่นหนังสือต่อผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อขอให้ตรวจสอบการดำเนินกิจการของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนื่องจากเห็นว่าไม่เป็นไปตาม
ครับและข้อบังคับของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ

ตรวจสอบในสี่ประเด็นหลักนะครับ

มติสภากรรมการและที่ประชุมใหญ่

อย่างที่สองครับก็คือให้ตรวจสอบ

กรณีของนายพาทิศสุภพงศ์

เพื่อเลี่ยงในการเสียภาษีให้น้อยลงนะครับ

และการเงินให้ย้ายไปทำงานที่บริษัทไทยลีกพร้อมกับลดเงินเดือนโดยไม่ชอบทำ
อีกทั้งยังมีการดำเนินการรับเงินเดือนแทนกันด้วยความไม่โปร่งใส
ข้อสี่ข้อสุดท้ายครับการจ่ายโบนัสหนึ่งเดือนนะครับ
ให้กับพนักงานบริษัทไทยลีกซึ่งทำได้หรือไม่
ทั้งที่บริษัทไทยลีกนั้นถือหุ้นโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
จึงขัดต่อประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งศูนย์เจ็ด ที่ระบุว่า
เมื่อได้ทำการชำระบัญชีแล้วถ้ามีทรัพย์สินเหลืออยู่เท่าใด
แบ่งให้แก่สมาชิกของสมาคมนั้นไม่ได้
ทั้งยังมีพนักงานบางส่วนนะครับ
ที่ได้รับเงินเดือนจากทั้งสองฝั่งแถมได้โบนัสอีกด้วยครับ
โดยพลตำรวจโทพิสันยังกล่าวเพิ่มเติมว่าการดำเนินการปลดออกจากตำแหน่งเป็นไปอย่างไม่ถูกต้อง
เพราะว่าการที่การประชุมสภากรรมการในวันดังกล่าวนั้นผิดข้อบังคับ
จากไม่ได้ส่งหนังสือเชิญประชุมภายในเจ็ดวัน
และตัวเองก็ไม่ได้อยู่ในการประชุมเพราะว่าลาพักร้อนไปยังต่างประเทศ

หากจะปลดจริงควรที่จะทำให้ถูกต้องตามหลักการนะครับ
และนอกจากนี้อดีตเลขาธิการสมาคมยังกล่าวด้วยว่า
มีปัญหาในเรื่องของการว่าจ้างบริษัทเอเจนในการเชิญทีมอุ่นเครื่อง

และไม่ได้มีการถามเฮดโค้ชจริงว่า
โค้ชนั้นต้องการอุ่นเครื่องกับทีมชาติใด
และยังมีปัญหาค่าใช้จ่ายของบริษัททัวร์ที่นำนักฟุตบอลไปแข่งขันในต่างประเทศอีกด้วย
หลายเรื่องราวครับไปลองฟังเสียงกันหน่อยครับ
คนไม่ได้ทำงานมารับเงินเดือนเนี่ยน้อยคิดว่ามันผิดอะไร
น้องคิดว่ามันผิดอะไรและแถมว่าทำให้คนเสียภาษีน้อยลงด้วย
เพราะภาษีบ้านมันเป็นระบบก้าวหน้าถูกไหม

ถ้าคนเดียวรับสองแสนก็ต้องเสียอีกเลสถูกไหม
แต่ถ้ารับคนละแสนมันก็อีกเลสหนึ่ง
แล้วก็ต้องถามว่ากรกฐจะไปตรวจภาษีประจำปีเขาหรือเปล่า
พงดประจำปีของผู้ที่เอาภรรยามารับเงิน ได้ไหม
มันผิดกฎหมายภาษีไหมล่ะแต่บอกว่า โค้ดไม่เอา
ผมไปถามโค้ดโค้ดบอกไม่เคยเลือกเลย
ก็กลายเป็นว่าไอ้เนนาดคนเป็นล่ามเลือกอะว่าอะไรเนี่ย
พอพูดอย่างนี้ก็หลบไปตรงนู้นพอพูดนี้ก็หลบไปนี้
มันมีอะไรเกิดขึ้นวะในการติดต่อกับบริษัทเอเย่นที่มา
มันโปร่งใสหรือเปล่า เลขาเนี่ยแม่บ้านทั้งหมดอะ
ไม่ใช่ว่าไปทำอะไรแอบรับแม้แต่เงินเดือนก่อนที่ผมจะออกมาเดือนสุดท้ายเนี่ย
เจ้าที่การเงินเอาเงินเดือนมาให้ผมเซ็นนะเซ็นก็จะจ่ายเงินเดือนเนี่ย
มีแค่ว่าเงินเดือนผู้บริหารหนึ่งล้านสี่หมื่นบาท
ผมบอกว่ารายละเอียดมีไหม ดูไม่ได้ค่ะ
เรื่องนี้เรื่องนี้นะครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
ผมลองไปอ่านข่าวในเน็ตดูนะครับของทางสยามกีฬาครับ
แล้วก็บิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับนายกสมคม
ฟุตบอลแห่งประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่อังกฤษนะครับก็ไปร่วมไว้อะไร
การจักรไปของคุณวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์นะครับ
ซึ่งบิ๊กออสก็ได้กล่าวออกมาชี้แจงในเรื่องนี้นะครับอยู่สี่ข้อหลักก็คือ
อย่างแรกเงินเดือนที่รับมาเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าได้ทำการคืนสมาคมไปแล้ว
ส่วนเรื่องที่สองเรื่องของเงินโบนัสนะครับบิ๊กออสบอกว่ามันไม่ใช่
มันเป็นการจ่ายเงินค่าตอบแทนพนักงานที่ทำงานมีกำไรก่อนที่จะปิดงบดุลประจำปี
ส่วนเรื่องที่สามนะครับเรื่องของการนำภรรยามารับเงินแทนเนี่ย
เรื่องนี้บิ๊กออสยืนยันว่ามีการแยกสัญญาที่ชัดเจน
แล้วก็ถือว่าเรื่องนี้เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ไปแล้วด้วย
ตรงนี้บิ๊กออสบอกว่าเอเจนเจ้าของสัญญาสามารถเชิญมาได้
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดประมูลในเรื่องนี้นะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบิ๊กเจี๊ยบก็ยืนยันว่า
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพลตำรวจเอกสมยศแล้วก็ยังได้คุยไลน์กันอยู่ตลอด
อีกทั้งนายกสมาคมยังยินดีให้ตรวจสอบสมาคมอีกด้วยนะครับ